ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชมชื่นมื้นนะคะคุณสนธิรัตน์สนธิจีรวงศ์
จับมือกับอาจารย์อุตมะสาวนายนค่ะ
เปิดตัวพักสร้างอนาคตไทยตอนนี้ต้องรีบแล้ว
เพราะข่าวแววว่าจะมีการเลือกตั้ง

ตอนนี้ต้องรีบเปิดตัวพี่ต้นก๊อฟเพราะว่าจะได้ติดตลาด
ไงจะได้คุ้นหูไงเพราะว่ามีกระแสข่าวว่าใช่

แต่พักนี้หน้าคุ้นพักนี้หน้าคุ้นหลายคนนะ
ค่ะนี่คุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์นะฮะ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน

อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังใช่ไหม

แล้วคุณกรอบศักดิ์กับคุณสุวิทย์เมสินทรีย์ไม่มาเหรอ

สองคนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่อยากเล่นการเมืองแล้ว

มนะคะเมื่อวานนี้เปิดตัวพรรคพรรคอะไรนะสร้างอนาคตไทยคุณนิพิษ
ใครจะไปเชื่อคุณนิพิษอินทรสมบัติอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์

ใช่เกิดมานี่กรีดเลือดเป็นประชาธิปัตย์เลยสีฟ้าเลย

ใช่ใช่ค่ะนะคะก็ยังเลือดสีฟ้าต่อนะคะแต่เปลี่ยนชื่อพักแล้วนะคะ
นี่พร้อมเพลียงกันแบบนี้มีคุณคุณนี่ด้วยสันติกีรนันเห็นไหม
คุณสันติกิรนันอดีตสสพักพลังประชารัฐ

เลขานุการส่วนตัวของอาจารย์สมคิดมาแล้ว
คิดว่าพักนี้จะเสนอชื่อใครเป็นคันดิเดตนายก
สมคิดนั่นแหละนะคะ
แล้วมันที่แปลกกว่านั้นไหนคุณสุรนันท์มาไหม
พี่ป้อมเอ่อพี่ปุ้มพี่ปุ้มพี่ปุ้ม

คุณสุรนันเวชชาชีวะอดีตเลขาธิการนายก

ด้วยเมื่อวานนี้นะคะมาร่วมด้วย
มาร่วมเปิดตัวด้วยนะคะ
แต่ คุณสุรนันท์บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมกับพรรคนี้หรือเปล่านะคะ
คุณอุตมะคุณสนทิรัฐขึ้นกล่าวบนเวที
ยืนยันว่าเดินออกมาแล้วเดินออกมาจากภักดิ์พลังประชารัฐแล้ว

เพื่อสืบทอดอำนาจใครและไม่ใช่พักอะไรของพลเอกประยุทธ์
มุ่งหมายคืออุดมการของพักเข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง
ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจปัญหาปากท้องโรคระบาด
ยืนยันว่าพักนี้ไม่สายคั่วไม่ขวาสุดโต่งไม่โกงชาติไม่ปล้นชาติ
ส่วนแคนดิเดตนายกของพักนั้นยืนยันอย่างหนักแน่น
ไม่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแน่นอนค่ะ อืม
ชื่อท่านนายกประยุทธ์ในนามแคนดิเดตนายกของพรรค ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ นั่นรวมถึงว่าในอนาคตถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องยกมือโหวตให้พลเอกประยุทธ์ ไม่ว่าจะในสภาก็ตามอย่างเงี้ยพรรคก็ยังยืนยัน ที่จะไม่สนับสนุนไหมคะ ไม่ใช่นะครับเราเข้าใจทีละเรื่อง
น้องจะเข้าใจผิดเดี๋ยวจะไปพาด
แต่วันนั้นหากว่าหลังการเลือกตั้งแล้ว

ชื่อชั้นคนในพักนี้แล้วจะเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจซะส่วนใหญ่นะ

หน้าตาคนที่เคยทำงานในแวดวงเศรษฐกิจสักส่วนใหญ่ก็อยู่ที่พักนี้แหละ
อย่างอาจารย์อุตมะนี่ก็เป็นอดีตรองคณะบดีคณะบริหารธุรกิจของนิด้า

ทีนี้คนก็ตั้งคำถามต่อว่า
คุณชัวร์แล้วใช่ไหมว่าจะไม่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี

แต่คำถามต่อว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปเป็นพักร่วมเนี่ย
แล้วพักที่เขาได้คะแนนนำมาที่หนึ่งเนี่ย
แล้วเขาเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยแล้วคุณจะร่วมโหวตด้วยไหม?

การเมืองเป็นอย่างนี้ เรื่องอนาคต ไว้ก่อน แสดงว่าเป็นการเมืองแล้วอย่างเงี้ยถูกต้อง เรื่องอนาคต การเมืองเป็นเรื่อง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะก็พอได้เห็นภาพแล้วนะ
ลุ้นกันต่อเมื่อไหร่จะได้เลือกตั้ง